จะถึงวันที่เราต้องลุ้นกันแล้ว

เราต้องหาเลขดงเลขเด็ดมาพูดคุยกันหน่อย

เพราะว่าเขามีหน่วยงานจัดตั้งขึ้นมาแล้ว

ค้นหาและถอดรหัสเลขเด็ดณ
ถ้ำหลวงเชียงรายหลังจากภารกิจที่มันลุล่วงไปเรียบ
ร้อยแล้วเนี่ยนะก็มีหน่วยงานออกตรวจสอบเลขกัน
มากมายวันนี้มีหน่วยงาน
จัดตั้งขึ้นมาแล้วแต่ว่าเขาจะมี
ขมาฝากเราหรือเปล่าเนี่ยไปดูกันหน่อยดีกว่า เชื่อว่าทุกคนนี้ก็ตั้งตารอกันนะ โอ้โห
มาเป็นแผง หน้าแผงกันเลยให้ดูกันแบบนี้เลยบรรดาชาวนักบ้านชาวชาวนักบ้านชาวบ้านนักเสี่ยงโชค แม่ดิฉันก็ลุ้นตามเขาไปด้วย แ
ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคนี่แหละเขาก็พากันมาสั่งจองซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
บอกให้เลยว่าเลขที่มันขายดีมากเนี่ยก็คือเลข๑๓
เกลี้ยงแผงเลยนะคะ
ก็คือจำนวนน้องทีมหมูป่าพร้อมกับโค้ชเอกที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนั่นเอง
ขายดีมากค่ะที่แผงขายสลากในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ
แม่ค้าเขาก็บอกว่างวดก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาได้โชคก็คือ สอง สาม
เป็นวันที่เด็กเข้าไปในถ้ำ

ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าเลขหนึ่งสามกับสามหนึ่งก็จะเป็นเลขนำโชคให้ชาวบ้านที่แม่สายอีกครั้งอย่างแน่นอน

จากนี้๑๓ก็ยังเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวหมูป่าทั้งนั้นเลย
อย่างเช่นวันที่พบเจอทีมหมูป่านะคะก็มีตรงกับวันที่สองกรกฎาคมด้วยนะคะ
แล้วก็มีวันที่เจ้าหน้าที่ช่วยทีมหมูป่าออกมาวันแรกแล้วก็มาช่วยออกมาตอนแรกเนี่ยสี่คน
ก็จะเป็นแปดสี่อะไรอย่างนี้คือมันมีเรื่องราวต่างเกิดขึ้นมากมาย
นี่เป็นที่เขาตีความกันมานะดิฉันไม่ได้บอกนะ
หรือว่ามีอีกเขาบอกว่ามีวันที่ออกจากถ้ำครบทุกคนก็คือสิบนะคะวันที่สิบ หนึ่งศูนย์อะไรแบบนี้
แล้วก็จำนวนวันที่ติดอยู่ในถ้ำทั้งหมดกี่วันสิบเจ็ดวันใช่ไหมแล้วก็จำนวนคนที่เข้าไปช่วย
อันนี้เยอะเลยไม่รู้จะหาจำนวนไหนดีนะคะก็จริงแล้วมันเป็นเรื่องราวสายความเชื่อดิฉันก็ไปดูมา
เขามีการแชร์กันจริงนะคุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้แบบอยากที่จะทำให้คุณผู้ชมงมงายนะ
แต่ว่ามันมีแชร์กันออกมาเยอะมากเลยนะคะมีหลายเลขเลยมีอายุโค้ชเอกด้วยล่าสุดนี้มาเลย
ก็มี มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีมีมีจำนวนของเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยไหม เจอวันที่สองติดมาเก้าวันมีเลขฮอมีจำนวนเด็กออกในแต่ละวัน

ซื้อหมดนี้ก็ถูกก็ไม่คุ้มแล้วเอาจริง

ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลกันไปคุณผู้ชมค่ะ

นั่นมันมีทีมงานหน่วยค้นหาเลขเด็ดถอดรหัสจาก
ทีมนี้เขาไปดูถ้ำหลวงแล้วเขาจะไปดูที่อื่นอีกไหมคะ?

น่าจะไปทุกที่ที่มีอะไรแปลก
จากแม่สายเชียงรายลงไปถึงเบตงถึงยาลามีหมดนะคะ

ถอดรหัสในช่วงของวันใกล้ที่จะสลากินแบ่งรัฐบาลนั้น
จะทำการออกสลากกันออกรางวัลกัน